นั่งอยู่เลยแล้วก็นี่เขาจับตัวเอลงแล้ว
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ลานจอดรถบัสรับส่งพนักงาน
ในศูนย์อุตสาหกรรมแห่งหนึ่งอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับ
คือโอ้โหน่าจะเสียตั้งแต่กลางวันจะมาเจอตอนค่ำนะครับ
นี่แหละครับอยู่บนเบาะยาวท้ายรถบัสนะครับจอดแล้วจอดอยู่ข้างในสุดด้วยนะรถบัสคันนี้
ทราบชื่อผู้ตายคือนายสมนึกพิมธาราอายุห้าสิบเจ็ดปีท่านเสียชีวิตในท่านั่งนะ
เพื่อนร่วมงานซึ่งมาเจอศพเป็นคนแรกเนี่ยเล่าบอกว่าปกติแล้วตอนเย็นน่ะ
ไม่ออกอยู่ไหนก็เดินไปจะไปเรียก
เรียกปั๊บไม่มีเสียงตอบรับก็เลยเดินขึ้นไปบนรถ
เห็นเลยผู้ตายนะนั่งอยู่เบาะยาวด้านหลัง

เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากฮิสโตรกครับ

เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงกลางวัน
นายอำนาจพิมธาราลูกชายของผู้ตายเล่าบอกว่าโอ้โหจริง
พ่อแข็งแรงนะพี่แพ้อากาศบ้างเป็นบางครั้งบางวันนะครับ
ซึ่งเขาพอรู้ว่าพ่อเสียชีวิตก็รีบมาเลยครับ

ซึ่งทางพี่ทองใบคุ้มถนอมคนนี้เป็นอาสากู้ภัยบอกว่า
เห็นแล้วผู้ตายมาเช็ดรถอยู่ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมง
หลังจากนั้นตอนเย็นจึงมีเพื่อนร่วมงานมาเจอ
ว่านะครับพี่เขาพี่สมนึกเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ตรวจร่างกายกันนะตรวจร่างกายกันนะมีโรคประจำตัวไหม
ไม่มี ไม่มี เพราะไปตรวจหรือเปล่าย้ำอีก ที ไม่ได้ตรวจเออ